คุณผู้ชมครับในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
เคยมีข้าราชการตำรวจนายหนึ่งนะครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยหลงผิดเดินเข้าไปในเส้นทางของอบายมุก
จนกระทั่งมีหนี้สินล้นพ้นตัวครับ
แต่เมื่อวันหนึ่งชีวิตเปลี่ยนไป
ด้วยรู้จักคำว่าพอเพียงและน้อมนำคำนี้

วันนี้ชีวิตมีความสุขขึ้นมากกว่าเดิมค่อนข้างมากนะครับ

เมนูไข่เจียวพิเศษขึ้นเมื่อมีผักชะอม
ทอดจนหอมรับประทานกับน้ำพริกกะปิ

แต่อิ่มไปด้วยความภาคภูมิใจ

ทศรี ที่ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชมาใช้
จนมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างทุกวันนี้
การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ
ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ จังหวัดยะลา
คือจุดเริ่มต้นการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของร้อยตำรวจโทสมพรอินทศรี
เมื่อนำไปทดลองปฏิบัติก็พบว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น

บนพื้นฐานชีวิตแบบพอเพียง
เขาได้เห็นรอยยิ้มแห่งความสุขของคนในครอบครัว

ผู้ปฏิบัติคือคนทำนะครับตัวผม
ต้องมีกินมีใช้
เหลือกินเหลือใช้
ให้ครอบครัวได้รับประทาน
ครอบครัวที่นี่หมายถึงเพื่อนร่วมงานของผมสามารถที่จะมาเก็บไปได้
ถ้าเหลือจากนั้นผมก็จะให้ภรรยาผมมาช่วยเก็บแล้วก็นำไปขาย

ไม่สามารถทำการเกษตรหรือเพาะปลูกได้
จึงต้องเริ่มจากทฤษฎีแกล้งดิน
ศึกษาโครงการเศรษฐกิจพอเพียงขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผมก็มาดูมาดูมันจะเกิดผลจริงไหม
ถามว่าตอนแรกผมไม่เชื่อนะครับ
แต่ว่าพอทำตามแนวทางของพระองค์ท่าน
ปีเดียว ได้ผลเลยครับ

นี่คือผลสำเร็จบนพื้นฐานชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง

นอกจากจะเป็นอาหารหลักในแต่ละวันแล้ว
ยังสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว

และยังมีเพียงพอที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน เพราะเวลาพี่ จะทำกับข้าวพี่ก็มาเก็บผักที่เนี่ยค่ะ
เพราะสามีเขาจะปลูกไว้หมดเลยค่ะ

หัวหอมหัวเทียมบ้านเราเรียกว่า

ก็น้ำตาลทรายน้ำปลา
นอกนั้นกะปินอกนั้นก็ไม่ซื้ออะไรเลยค่ะ
อย่างนี้
ลงไปได้เยอะแค่ไหนครับ ประหยัด
วันหนึ่งพี่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวอะค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นแนวทางการดำเนินชีวิต
ที่พ่อได้มอบไว้ให้กับลูกคนไทยทุกคน
แม้ในวันนี้ที่ไม่มีพ่อแล้ว
แต่คนไทยก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคง
หากต้องศึกษาและปฏิบัติอย่างจริงจัง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน